ชื่อนางสาวทิวานามสกุลมุมบ้านเช่าอายุยี่สิบหกปี

เป็นสาวโรงงานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทุกวันนี้ภาระหนูก็มีเลี้ยงดูพ่อกับแม่
เลี้ยงดูลูกหนูอีกสองคน
เลี้ยงดูหลานที่พ่อแม่เขาทิ้งไป

ทุกวันนี้หนูว่า รับภาระหนักหลายอย่างอะ
ไหนจะค่ากินค่าน้ำค่าไฟ
เงินเดือนหนูเองเก้าพัน
เมื่อก่อนเวลาที่หนูไปทำงาน
หนูก็ให้แม่คอยดูแลพ่อ

พ่อเขาจะเป็นคนสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ

เดินมากก็ไม่ค่อยได้นอนก็ไม่ค่อยได้
ต้องแบบว่าคอยขยับตัวอยู่ตลอดเวลา

เมื่อสามวันที่แล้วอะค่ะแม่ ก็นั่งดูโทรทัศน์กันอยู่ปกติอะค่ะพี่
แล้วแกก็นอนลงไปเลยก็อาเจียนออก
โดยที่ไม่รู้ตัวอาเจียนออกมาเต็มหน้าอกเต็มที่นอนอวัยวะด้านซ้ายเนี่ยแกนิ่งไปเลย

หมอก็บอกว่าช่วยไม่ทันแล้ว

พ่อร้องเหมือนคนแบบไม่อยากอยู่
เหมือนคนหมดทุกอย่างอะไรอย่างนี้
ไปงานศพก็พ่อก็ร้อง

แกทิ้งฉันไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ไหนแกบอกว่าจะอยู่ดูแลลูกดูแลหลาน
อยู่กับลูกไปอยู่กับฉันในที่บ้านเรา

รู้สึกเสียใจมากเลย
เพราะว่าอยู่กันมาขายของด้วยกัน

ป่วยปุ๊บก็ไปเลย
ก็อดเสียใจไม่ได้
อยู่ก็แล้วก็ก็บอกรัก

คือว่าสภาพจิตใจพ่อตอนนี้นะคะตั้งแต่ขาดแม่ไปอะ
อาการแกก็แบบเหมือนแย่ลงแย่ลงทำใจไม่ได้อะ
ที่แม่จากไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะแกเคยอยู่ด้วยกันมานานแล้วอะค่ะ
อาการโรคหัวใจแกก็จะคอยกำเลิบแกก็จะแน่นหน้าอก
บางทีแกก็จะแบบแน่นิ่งไปเลยยิ่งประกอบกับเรื่องที่
เขาจะมายึดบ้านด้วยค่ะถ้าเกิดไม่มีเงินให้เขาแสนสามเนี่ย
เขาจะมาลื้อบ้านไปทันทีคือว่าพ่อเขาไปค้ำประกันหนี้นอกระบบให้เพื่อนเขาอะค่ะ
รวมๆแล้วก็ห้าหมื่นกว่าบาทนะคะส่งวันหนึ่งก็ตกวันละเจ็ดร้อย
เขาก็มาคอยตามมาคอยคือมาคอยจี้อยู่ทุกวันนะคะพี่
เขาก็เลยตัดสินใจเอาบ้านหลังเนี้ยเอาไปไว้กับญาติเขา
คือขายให้เขาไปเลยแล้วเอาเงินก้อนนั้นแสนสามมาใช้หนี้
ตอนนี้ญาติเขาก็ต้องการจะรื้อบ้านเขาก็เลยบอกว่าถ้ามีเงินมาให้แสนสาม
ก็อยู่ได้ถ้าเกิดไม่มีเงินให้ก็จำเป็นต้องลื้อ
มันไม่มีหรอกค่ะพี่เพราะลำพังหนูอะ
ทำงานเดือนเดือนนึงมันเก้าพันบาทอะมันไม่มันไม่พอที่จะมาผ่อนผันหรืออะไรอย่าง
อะไรอย่างนี้ค่ะตอนนี้ค่ะสิ่งที่ปรารถนาก็คือ
อยากมีบ้านให้พ่อมีที่นอนมีบ้านให้น้องอยู่
คือว่าให้พ่อยิ้มได้อีกครั้งหนึ่งไม่ต้องคอยให้ใครมาพูดมาว่า
หนูจะทำให้ได้เพื่อพ่อ
พ่อไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะ เดี๋ยวหนูจะดูแลพ่อเองดูแลน้องๆ เออ

ครับ ก็เป็นภาพชีวิตของเธอนะครับคุณจ้าเอ มาพบกับเธอเลยนะครับ
เอ๋สาวโรงงานยอดกระตันอยู่สู้เพื่อรอยยิ้มพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ เชิญทางนี้เลยครับคุณจ้าเอ๋
ยืนตรงกลางนี้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะเจ๊เอ๋
วันนี้มาหมดบ้านเลยไหมครับ วันนี้มีใครบ้างอะมีใครมาบ้าง หมดค่ะ
พ่อคุณพ่อ แล้วก็น้องอีกคนนึงแล้วก็ลูกสองคน สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
คุณแม่เสียไปนานเท่าไหร่แล้วคะคุณเจ๊เอ๋ เพิ่งจะเสียค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้วค่ะ
เหตุการณ์เป็นไงครับตอนนั้น วันนั้นไปทำงานค่ะ หนูไปทำงานแล้วคนแถวนั้นอะ
เขาโทรบอกว่าแม่แม่แย่แล้วแม่อยู่ที่โรงพยาบาล และหนูก็มาเลย
ไปที่โรงพยาบาลแล้วพอไปถึงแล้วหมอคุณหมอว่าไงฮะ
เส้นเลือดในสมองแตก เส้นเลือดในสมองแตกปุบปับ ค่ะ
หมอก็ตรวจดูเขาบอกว่า โอ้โห เร็วๆเลย อาการป้าแย่
หมอเขาเลยบอกเข้าห้องผ่าตัดเลย พอรุ่งเช้าก็ ก็มาอยู่เตียง คนไข้ ได้ สามคืนมั้ง
สามคืนมีโอกาสได้พูดคุยดูใจกันไหม

ยังได้ ให้ยกมือเขายกมือ แล้วบอก
ชูสองนิ้วเขาก็ชูสองนิ้ว แต่ไม่ลืมตา
ลุงได้พูดอะไรกับป้าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะจากกันลุง
ก็เลยจับมือกำเฉยๆ แล้วก็กำด้วย ในขามันบวม
หมอที่โรงพยาบาลก็เห็น ลุงไม่ไหวแล้วกลับไปโรงพยาบาลเถอะ

สาวก็โทรมาบอกว่า ป้าเสียแล้วตอนหกโมงเช้า
วินาทีสุดท้ายที่ได้อยู่ด้วยกันคือลุงได้กำมือป้าแล้วป้าก็กำตอบ
แค่นั้นน่ะ แต่นี่ก็ กำลังจะแต่งตัวไปโรงเรียน
พอได้ยินโทรศัพท์ว่า แม่เสียมันโยน โยนกระเป๋าทิ้ง
เลยไม่ไปโรงเรียน บอกไปหาแม่ดีกว่า ร้องใหญ่เลย
ช่วงแรกที่ป้าเสียลุง ใจเป็นยังไงอะคะ
คนอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบ ไปเห็นรูปทีไรมัน อดคิดไม่ได้ เสียใจตลอด
นี่ผ่านเวลามาแล้วลุงทำใจได้บ้างยัง

คุณพ่ออาจจะทำใจลำบากเพราะว่าคุณแม่อาจจะจากไปอย่างปุบปับ
หลังจากคุณแม่เสียแล้วสุขภาพคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับน้องเจเอ
เขาก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วอะค่ะสุขภาพจิตใจเขาก็แย่ลง
แล้วเราช่วยยังไงเราเราทำยังไง
ก็ ทำให้เขายิ้มบ้างหัวเราะบ้างอะไรอย่างนี้
พูดเล่นพูดคุยกันอย่างนี้

โต้ตอบค่ะมีโต้ตอบ

เพราะว่าถ้ามาอยู่อย่างนี้เนี่ย มันก็จะเป็นทุกข์ไปอย่างนี้
แล้วเราก็ยังมีภาระอีกมากมายหาเงินคนเดียวเลยทั้งบ้าน
ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้สี่ชีวิตรวมทั้งตัวเองด้วยเงินเดือน เก้าพันพอไหม เก้าพัน

บางครั้งก็อดบ้างอะไรบ้างแต่ก็ไม่เคยให้พ่อกับพวกลูกน้องอย่างนี้อดค่ะ

หลานที่เอามาเลี้ยงนี่เป็นลูกใครคะ?
ลูกแบบเหมือนแบบลูกพวกหลานพ่อเขา
เด็กอีกสองคนก็คือลูกของคุณจ้าเอ๋

ทีนี้แฟนคุณเจ้าเอ๋ไม่มาด้วยเหรอคะวันนี้?

ก็นานค่ะตั้งแต่
คนเล็กยัง เล็กอยู่เลย
ตอนนี้ก็ได้ฟังเรื่องราวกันพอสมควรแล้ว

เรามีเงินทุนสูงสุดนะครับสำหรับนักสู้ชีวิตทุกคนนะฮะหนึ่งล้านบาท
เจ้เอ๋ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต

สร้างที่อยู่หลังเล็ก
ให้พ่อแล้วก็ เก็บไว้เป็นเงินทุน ใช้จ่ายประจำวัน

ตอนนี้จะไม่มีที่อยู่ใช่ไหม วันสองวันนี้แล้วใช่ไหม ค่ะ
มีค่ะ ค่ะ มีที่แต่ตอนนี้ไม่มีบ้าน ก็คือถ้าได้ตรงนี้ก็จะได้แบ่งเจียดไป
ก็ให้เขายึดไป จะได้ไม่ต้องใช้หนี้ จะได้หมดเรื่องหมดราว
ก็เป็นไทยไปเป็นไทยไปก็ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวไปขอ
แค่เงินตรงนี้ไปเป็นทุนเพื่อมีที่ซุกหัวนอนกัน
หมดที่อยู่ตรงเนี้ยถูกไหมใช่ค่ะอ่าห้าเพลงเพลงที่หนึ่งหนึ่งหมื่น
ที่สองสองหมื่นเพลงที่สามสี่หมื่นเพลงที่สี่หกหมื่น
เพลงที่ห้า แปดหมื่น นะครับถ้าทำได้มากกว่านั้นก็จะดี
ก็จะได้มีเงินเอาไปดูแลครอบครัวได้มากกว่านี้ มีสมาธิกับตรงนี้
จดจ่อกับตรงนี้ ตั้งใจให้มั่น ให้ดี พี่อยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรจะให้
เอ๋ได้นอกจากความอบอุ่นของพี่เท่านั้น จ้าเอ๋เก่งมากนะที่พยุงพาครอบครัวทั้งหมด
ที่เรามีด้วยหยาดเหงื่อและร่างกายของเราคนเดียวกับอีกสี่ชีวิตพ่วงมาด้วย
สุดนะครับสำหรับทุกเรื่องสำหรับทุกสิ่งนะครับ
ที่จะฝ่าฟันไปได้กำลังใจเท่านั้น มาเริ่มกันนะครับ
ที่เพลงแรกนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทเพลงที่หนึ่งครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ

ต้นเกมนี้

เอ่ย รู้ค่ะ ร้องได้ไหมจ๊ะเอ๋ ได้

นะครับไม่มีการ

ใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ ไม่ใช้ค่ะ
เต้นไหม ตื่น
เต้นแต่ไม่ใช้

คดี มาถึง

หมื่นบาท สมาธิพร้อม
เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

เพลง มาครับ ลุย

เพลงแรกของเจ้าเอ๋ง
เพลงแรกของเจ้าเอ๋ง

หมดสิทธิ์

อาทรที่ไหน

ทองรักษา

ตา ได้อยู่

พออยู่ห่าง

เปล่า โอ้
วยใจ
ใจ

ไม ต้องรักคนมีเจ้า

ที่ใจนี้ไม่

รองแต่ขอจองเธอ
ไว้ในใจ บาง

อยากรู้ว่าเธอเห
อยไหม แอบพาเธอ

มอ แม้ว่า

ฝันละเมอ ฉัน

เวลาที่จุดจุดจุด
ร้องได้